การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
เป็นการละเมิดหลักการขั้นพื้นฐานการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
นำไปสู่ความขัดแย้งของคนรอบโครงการได้นะคะ
เนื่องจากพื้นที่แสดงความคิดเห็นของประชาชนจะลดน้อยลง
โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับชนรับประทาน

อยากให้รัฐบาลยกเลิกคำสั่งนี้
รวมถึงปัญหาต่างที่เกิดขึ้นทั้งระบบด้วย
คือกระบวนการที่มีอยู่เนี่ยมันไปมันไปเหมือนกับว่าเป็นไปเอื้อ
มัน เขาเรียกว่ามันเข้าข้างเจ้าของโครงการ
เดิมเวทีประชาพิจารณ์จะเป็นเวทีที่ เจ้าของโครงการเนี่ยรับฟัง
แล้วก็เอามาปรับปรุงใช่ไหมเอามาปรุงขั้นตอนการดำเนินการ
หรือแก้ไข ความเป็นห่วงเป็นใยบางอัน

ขณะนี้นะคะมีโครงการที่จะได้รับประโยชน์
จากคำสั่งนี้ เจ็ดสิบ โครงการด้วยกัน
โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ด้านชลประธาน แปด โครงการ
วรรค์ซึ่งกำลังมีการผลักดันให้ก่อสร้าง
เพื่อแก้ปัญหาน้ำแรงน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลาง
นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงโครงการโขงเลยชีมูล
ซึ่งเป็นโครงการผันน้ำจากแม่น้ำโขงที่ปากน้ำเลยอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
เพื่อนำน้ำเข้ามาใช้ในพื้นที่ภาคอีสานผ่านลำน้ำชีและมูล
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแรงที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะ
โดยจะมีการทำอุโมงผันน้ำและคลองส่งน้ำตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสม
และนอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังมีด้านคมนาคมอีก สี่สิบเก้า โครงการ
โรงพยาบาล ห้า โครงการ สิ่งก่อสร้างในทะเล สี่ โครงการ
และโรงไฟฟ้าอีกสี่โครงการซึ่งคสช.เองก็บอกว่าสิ่งที่จะทำนี้
เป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ว่าก็ยังมีความเห็นขัดแย้งกันระหว่างผู้อำนวยการกรีนพีซ
แล้วก็มีความเห็นด้านอื่นสมาคมต้านโรคร้อน
เขาบอกค้านคำสั่งคศที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอกเป็นการคืนความสุขให้กลุ่มทุน
ก็เลยเป็นที่มาของการวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าทางด้านของรัฐบาลเองทางด้านของคอสชเองบอกว่าเป็นเจตนาที่ดี
ที่ให้ทุกฝ่ายมาร่วมในการพิจารณากันนะครับ